ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องขอบคุณตำรวจเลยนะคะ

ปีผ่านไปก็ยังพยายามนะคะ
ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขืน

เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์หญิงชายคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกัน
เขารักกันอยู่ดีนะคะตอนนั้นฝ่ายชายอายุยี่สิบสองปี
ฝ่ายหญิงอายุยี่สิบปียังเรียนกันอยู่เลยค่ะ

แต่อยู่มาวันหนึ่งรักที่มันเคยหวานมันเริ่มขม
สิ่งที่เขาทำคือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
หนักกว่านั้นคือใช้น้ำมันนะคะราดไปที่ตัวฝ่ายหญิงแล้วก็จุดไฟเผา
จนทำให้ผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของฝ่ายชายคือ
ฝ่ายหญิงตอนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้พิการ
สภาพปัจจุบันตอนนี้คือเป็นแบบนี้ค่ะ

ก่อเหตุที่นครศรีธรรมราชหลบหนีไปที่สุพรรณบุรี
ตำรวจกองปราบ สิบเจ็ด ปีผ่านไป ไปตามจับกุมมาได้แล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเสื้อเขียวนี่นะ
ชื่อว่านายคำรณสมยาพิทักษ์อายุสามสิบเก้าปี
เมื่อวานนี้ตำรวจตามไปรวบตัวมาได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คือผู้ชายคนนี้โดนดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาแล้วก็ลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนนะคะ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชม นางกอลิยะศรียาภัย
คุณแม่ของผู้เสียหายพร้อมกับญาติญาติได้มีการเดินทางไปที่ศาล
จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อไปยื่นคำร้องคัดค้าน
การประกันตัวนายคำรณเนื่องจากวันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทจริน
จันทรมณีสารวัตรสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
ได้นำตัวนายคำรณผู้ต้องหา มาส่งให้อัยการ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อส่งฟ้องต่อสารจังหวัด
ตำรวจเองก็ยื่นการคัดค้านการประกันตัวทางญาติจึงเดินทางมาร่วม
ร่วมด้วยนะร่วมด้วยช่วยกันยื่นคัดค้านการประกันตัวอีกแรงหนึ่ง
ทีนี้เราก็ไปพูดคุยกับคุณแม่ของฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหาย
ชื่อว่านางกอริยะเนี่ยนะคะบอกกับบอกกับเราว่าที่เดินทางมายื่นคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าหากนายคำรณผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการประกันตัวแล้ว
อาจจะหลบหนีไปอีกเหมือนกับสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
เพราะว่าเมื่อวานคุณแม่บอกว่าได้มีการพูดคุยกับนายคำรณนะ
ลักษณะคือไม่สำนึกผิดแล้วก็ไม่ยอมรับความผิดที่เกิดขึ้น
เพราะเมื่อวานนี้นายคำรณคนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหากับตำรวจไป
คือนายคำรณบอกกับคุณแม่ของฝ่ายหญิงบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุแต่ไปนอนที่บ้านแม่
คุณแม่ของฝ่ายหญิงบอกว่าไม่เชื่อหรอกนะคำพูดของนายคำรณ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ตัดสินใจเดินทางมายื่นคัดค้านการประกันตัว
และเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมกฎหมายยุติธรรมกฎแห่งกรรม
ก็ยุติธรรมเสมอค่ะเชื่อนะ